ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนร้ายแก๊งค้ายาเสพติดได้ขับรถ
หนีการจับกลุ่มของตำรวจ
แล้วก็ไปชนรถกระบะของชาวบ้าน

หนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงวัยสองขวบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง
ล่าสุดตำรวจสพเมืองระยองออกมาชี้แจงเรื่องข้อกฎหมาย

บอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายก็ต้องไปเรียกค่าชดใช้เยียวยา

ที่ตอนนี้ก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำไปดำเนินคดีแล้ว
อย่างไรก็ตามตำรวจจะประสานไปทางญาติของผู้ต้องหา
เพื่อให้มาชดใช้ค่าเสียหายให้นะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
เด็กหญิงวัยสองขวบสิบเดือนคนนี้
เล่าให้ฟังด้วยความใส่ซื่อบริสุทธิ์
หลังเธอถูกรถเก๋งคนร้ายชน
ระหว่างถูกตำรวจภูทรเมืองระยองไล่ล่า
จนเธอและนางยชาวดีเล็กซิริ
อายุ สี่สิบหก ปีผู้เป็นย่าบาดเจ็บ
ส่วนคนร้ายถูกจับได้พร้อมของกลางยาบ้า

ขณะนี้ส่งตัวไปเรือนจำแล้ว
และนับว่านี่เป็นผู้ค้ารายใหญ่ในพื้นที่
เมื่อมีการโพสต์ถึงคลิปจากรถคันหนึ่งถึงเหตุการณ์นี้
ประกอบกับลูกสาวเธอได้โพสต์เฟซบุ๊ค
ขอความเป็นธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
เพราะรถเพิ่งผ่อนได้เพียงหนึ่งเดือน
ประกอบกับหลานสาวและแม่ต้องมาได้รับบาดเจ็บแบบนี้
ก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียลไม่น้อย
นางยชวดีเล่าว่าตอนนี้กังวลเรื่องรถที่พังเสียหาย
และค่ารักษาพยาบาลหลานสาวที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
ซึ่งต้องรักษาต่อเนื่องถึงสองเดือน
ส่วนประกันที่ทำไว้รับผิดชอบเพียงสิบห้าวัน
หลังจากนั้นเธอต้องสำรองจ่ายไปก่อน
วันที่สิบเก้าพรบมันใช้หมดแล้วค่ะค่ารักษาสามหมื่นแรก
ก็น้องจะต้องรักษาต่ออีกสองเดือนค่ะประมาณนั้น

เพราะว่าตอนนี้เราเรากำลังมาใช้ประกันชั้นหนึ่งของธนชาติอยู่ค่ะ
ทีนี้ก็ติดตรงที่ว่าระเบียบของโรงพยาบาลเนี่ยเขาให้เรารักษาต่อ
เนื่องคือไม่เกินสิบห้าวันมันเป็นอย่างนั้น
ทีนี้ถ้ามันเกินจากสิบห้าวันคือหมายถึงวันที่ยี่สิบห้านี้ค่ะ

ซึ่งทางประกันกับทางโรงพยาบาลเขาก็
คือทุกคนต่างต่างมี ข้อจำกัดในการทำงานของตัวเอง
เราไปคุยผู้การมาผู้การก็ให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขารวบรวมบินมา
เขาจะออกใบรับรองให้ เพื่อให้ทางนี้มาเบิกกับประกัน
ทีนี้บังเอิญว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นรถคนร้ายเนอะ
ใครอะบ้าไม่มีทะเบียนไม่มีพรบสวมทะเบียน
มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าทางโรงพยาบาลเขากลัวว่าทางประกันจะไม่จ่าย
เพราะว่าไม่สามารถไปเบิกไปเก็บกับคู่กรณีได้เพราะเราเป็นฝ่ายถูกคือ
คือภาพนั้นมันติดตาเราคือพอมันชน ไปตูมเนี่ยคือแบบย่าสลบ
คือเขาร้องเรียก คือตอนนั้นคือเลือดมันออกปากออกอะไร
คือแบบมันติดตาเราคือเขายังเด็กอะ
ได้แจ้งข้อหาคนร้ายมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
และขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
หากจะให้คนร้ายมาชดใช้ค่าเสียหายคงยาก
ประกอบกับรถที่ใช้ขับวันเกิดเหตุก็เป็นรถผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ไม่ได้กระทำโดยละเมิด

ตำรวจไล่ล่าก็จริงแต่อยู่ระยะไกล
นะฮะผู้ต้องหาขับรถแซง

ก็ต้องหักหลบ นะครับ

ชุมชนเนี่ยตำรวจก็ได้ปิดล้อมในสิ่งที่ไกลแหล่งชุมชนแล้ว
แต่ผู้ต้องหาได้ขับรถชนรถตำรวจผ่าออกมานะครับมันก็ยากต่อการควบคุมเนาะ
ทางเราก็ประสานยุติธรรมจังหวัดให้เข้ามาช่วยเหลือคือค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญา
นะครับเนื่องจาก ถูกผู้อื่นละเมิด นะครับกระทำผิดเพราะว่า ตัวผู้ต้องหาไม่สามารถชดใช้ได้
แต่คนนี้ก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับก็โอกาสที่เขาจะออกมาเจรจาชดใช้ด้วยตัวเอง
คงจะลำบากนะครับเพราะรถรถที่เขาใช้ก็เป็นรถ
ซึ่งซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วตอนนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็พยายามติดต่อ ญาติของผู้ต้องหา

เรื่องนี้ได้รับความสนใจไม่น้อยเพราะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
การจะหาคนรับผิดชอบคงทำได้ยาก
บุญมีกาเสสอนถ่ายภาพ วัชรีดวงใส ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน